เงาะมังคุดแตงโมทุเรียนภูเขาไฟมาแล้วจ้า
รุณสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะ
วันนี้มาขายผลไม้ในตลาดน้ำเพราะว่าอะไร
เสาร์อาทิตย์แบบนี้คนไปเที่ยวกันเยอะดิฉันก็อยากจะมาขายผลไม้สดให้ทานกันหน่อย
แต่เช็คสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
พอเช็คแล้วรู้เลยว่าวันนี้เนี่ยจะเที่ยวได้อย่างมีความสุข
เนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ช่วงนี้กำลังเบาลงค่ะ
่อมฝนที่อยู่ด้านบนของประเทศไทยก็เบาลง
ทำให้ฝนตกลดน้อยลงกว่าที่ผ่านมา
ใครจะออกไปท่องเที่ยวหรือจะทำการเกษตรหรือจะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยทีเดียวนะคะ
แต่ก็ต้องเตรียมการให้ดีค่ะเพราะว่านับจากนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้านี้นะคะ
จะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะโดยภาคเหนือภาคอีสานจะมีความชื้นในอากาศสูงหน่อย
มีฝนมากกว่าแดดพื้นที่ใดที่ไม่มีฝนอากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะ
เกษตรกรต้องระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนในพืชตระกูลกะลำ
และควรซ่อมหลังคาโรงเรือนสัตว์ไม่ให้ฝนหยดลงมานะคะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอากาศมีความชื้นสูง
ฝนจะตกหนักช่วงบ่ายถึงค่ำ
กรุณาเตรียมพร้อมให้ดีในการยกของขึ้นสู่ที่สูงระวังน้ำท่วม
เกษตรกรไม่ควรตากพืชผลการเกษตรไว้กลางแจ้ง
ควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้นั้นนะคะก็จะมีความชื้นในอากาศสูงเช่นกัน

ระวัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน
ส่วนเกษตรกรระมัดระวังโรคจากเชื้อราในพืชไร่พืชผักและไม้ผลต่าง
ส่วนพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรกันด้วยนะคะ
ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมการรับมือเอาไว้
โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่แหละค่ะฝนจะชุ่มฉ่ำเลย
แต่เสาร์อาทิตย์นี้เที่ยวได้สบายค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการท่องเที่ยวด้วย
ยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง
แล้วมาซื้อผลไม้ที่ฉันเยอะนะคะ
เห็นว่าฝั่งนู้นนะคะเขาออเดอร์แล้ว
เร็วนะให้ไวนะลาไปก่อนคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ